อีกหนึ่งคดีสำคัญวันนี้ตำรวจสามารถไปจับกลุ่มผู้ต้องหานะครับ
ที่ไปก่อเหตุฆ่าข่มขืนเด็กหญิงอายุ สิบสี่ ปีที่ฉะเชิงเซาได้แล้ว
วันนี้ต้องมีการยกเลิกการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

หลังจากนั้นก็มีการนำตัวผู้ต้องหาไปร่วมแถลงข่าวนะครับ
ติดตามจากคุณพลอยสจิบริธิสิน
รายงานจากอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเศร้าครับ

พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรบ้านโพค่ะ
ก็ได้ยกเลิกการนำตัวผู้ต้องหานะคะ
มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุค่ะ
เนื่องจากมีประชาชนแล้วก็ญาติญาตินะคะ
มารอดูการทำแผนเป็นจำนวนมากค่ะ
หวั่นว่าจะเกิดเหตุชุนละมุนขึ้นได้
บรรยากาศบริเวณหน้าบ้านเลขที่หนึ่งร้อยหมู่
ตำบลสิบเอ็ดศอกอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเซาขณะนี้นะคะ
ชาวบ้านค่ะก็ได้ทยอยเดินทางกลับกันจนบางตาแล้ว

ที่สนใจมาร่วมดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คนร้ายที่ข่มขืนแล้วฆ่าเด็กหญิงอายุสิบสี่ปีกันเป็นจำนวนมากค่ะ
เนื่องจากมีการแจ้งจากพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านโพนะคะว่าจะเตรียมคุมตัวนายสุพรชัยหนูน้อยมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุค่ะโดยมีตำรวจควบคุมฝูงชนจากแปดริ้วจำนวนหนึ่งกองร้อยนะคะมาดูแลรักษาความปลอดภัยและก็อำนวยความสะดวกเป็นจำนวนมากค่ะแต่สุดท้ายนะคะก็ได้ยกเลิกไปค่ะเนื่องจากหวั่นจะเกิดเหตุชุลมุนโดยจุดนี้นะคะเป็นจุดที่คน
แล้วฆ่าเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีภายในห้องนอนนะคะซึ่งคนร้ายค่ะได้รับสารภาพนะคะว่าได้เดินเท้าจากบ้านพักของตัวเองที่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหกร้อยเมตรค่ะก่อนที่จะเปิดประตูบ้านเข้าไปนะคะแล้วก็พบว่าเด็กหญิงนั้นนอนอยู่ภายในห้องเพียงลำพังจึงพยายามข่มขืนค่ะและบีบคอจนขาดอากาศหายใจเสียชีวิตค่ะพร้อมกันนี้นะคะตำรวจค่ะก็ได้มีการติดตามตัวได้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
โพค่ะที่อยู่บ้านระแวกเดียวกันกับคนร้ายก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวค่ะว่ารู้จักมาคุ้นกับคนร้ายมาก่อนนะคะเนื่องจากอยู่บ้านใกล้กันค่ะซึ่งปกตินั้นนายสุพรชัยเป็นคนพูดจาดีปากหวานจึงไม่คิดว่าจะสามารถทำเรื่องแบบนี้ได้
ขณะที่นายวรกิจแสงเกิดนะคะลุงของเด็กหญิงที่ตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาในตอนแรกได้เปิดเผยสั้นๆกับทีมข่าวค่ะว่ารู้สึกสบายใจที่จับตัวผู้ร้ายได้

จึงได้วางแผนเข้าจับตัวได้ที่บ้านพักเมื่อช่วงเวลาตีห้าของวันนี้

ก็เคยพูดจากันครับเคยพูดจากันครับเคยคุยพูดจากัน ไม่ไม่น่าจะมีนะครับ
ที่สอบถามสอบสวนผู้ต้องหาครับก็ให้การว่าในวันนั้นนะครับเขา
เขาทานเบียร์แล้วก็เกิดมีอารมณ์ขึ้นมานะครับ

เขาไม่ได้ห่างไม่

ทีนี้เขามาเปิดประตูประตูไม่ได้ล็อกเขาก็เลยเข้าไป

และก่อเหตุในลักษณะเดียวกันอีกครั้งนะคะ

และครั้งนี้ที่จังหวัดฉะเชิงเซา

ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และกระทำชำลาวเด็กหญิงอายุไม่เกินสิบห้าปี

แม้ว่าการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ในครั้งนี้นะคะจะไม่เป็นผลสำเร็จค่ะ
แต่ทางตำรวจนะคะก็จะมีการสอบสวนผู้ต้องหาเพิ่มเติมค่ะ
ก่อนนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดฉะเชิงเซาต่อไปค่ะ

รายงานจากจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ